คุณผู้ชมค่ะวันนี้เดี๋ยวพาไปดูคนหล่อขอทำงาน
หล่อขอทำงานจริงค่ะคือจู่เนี่ยไม่ใช่ว่ารับงานมั่วซั่วนะ
ต้องจนก่อนถึงจะทำงาน

เดี๋ยววันนี้เขาจะไปทำงานไปทำงานยังไง

เจาะแจ๊ริมจอ
พูดถึงหนุ่มหล่อเลือกงานของแดน
บอกเลยไม่ใช่จะรับงานง่าย

นะ โน

จะรับงานทีต้องรออาหารหมด

อาหารลูกทั้งนั้น

พ่อกระรอกน้อยของแน็กเขา
ว่าแล้วก็ออกไปทำงานหาเงินให้ลูกกันเถอะ
สุด
ว้าวยกล้อไปเลยสิจ๊ะพ่อจ๋าเทเวอร์
คนอะไรทำได้ทุกอย่าง
อย่างที่เห็นเนี่ยคือรถคู่ใจ

ไม่เกินจริงนะคะ

ลีลาขนาดนี้พ่อแน็กคนดี
รับหนังแอคชั่นสักเรื่องไหมล่ะคะ